มีหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพรรค
หนึ่งคนที่หลายคนจับตามองว่าเอตกลงส้มจะไปหล่
พักอันดับสามหรือไม่อย่างไรกับภูมิใจไทย
แต่วันนี้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับเนื้อเพลงกบตัวน้อยตัวนิด
แต่ไม่รู้ว่าความหมายนี้จะสื่อไปถึงใคร
นะฮะกับรถซีตรองหน้ากบเนี่ยคุณผู้ชมครับนะฮะนี่รถคันนี้นะฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลนะฮะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หัวหน้าพักภูมิใจไทยก็โพสต์ภาพรถคันนี้รถซีตรองหน้ากบนะฮะ
แล้วก็บอกแบบนี้นะฮะคล้ายเนื้อเพลงนะฮะกบตัวน้อยตัวนิด
อยู่มิดชิดแต่ในกะลามันจึงนึกได้ว่าในกะลาคือโลกกว้างใหญ่
บเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่าโลกโสภากว้างใหญ่เพียงไหน
จึงทนงหลงผิดไปว่าโลกกว้างใหญ่นั้นคือกะลา
โอ้โห หลายคนอ่านแล้วเอ๊ะสื่อความหมายไปถึงใครหรืออย่างไรหรือเปล่านะครับ
ตอนเที่ยงสิบนาทีวันนี้ที่ทำเนียบครับหลังจากที่เลิกประชุมคอรมอ
ผู้สื่อข่าวก็เห็นโพสต์นี้ก่อนก็เลยไปถามท่านว่าท่านที่ท่านโพสต์เนี่ย
ต้องการจะสื่อถึงใครหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าอ๋อเป็นการเตือนตัวเองเฉย
ว่าก่อนจะเดินทางจากธรรมเนียบนะฮะท่านก็บอกว่าก็ต้องออกไปธุระนะฮะ
จึงต้องออกมาประชุมออกจากห้องประชุมคอรมอลก่อนเวลาที่โพสต์เนี่ย
ต้องการเตือนตัวเองแต่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะฮะ
ตัวเอง ไม่ได้ไม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ ตัวเองเตือนตัวเอง สื่อถึงใครใช่ไหมครับ สื่อถึงใครใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวระดับสามนะครับ ตัวเองตัวเองแล้วก็บ๊ายบายแล้วก็ไปเลย
ใช่ ตอบได้แค่คำถามเดียว นะคะ ครับ อืม